ย้ำกันอีกครั้งนะคะสำหรับเรื่องของการแต่งกาย
ไม่จำเป็นต้องไปสั่งตัดชุดใหม่ ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ชุดไทยแบบที่พวกเราใส่ ค่ะ
เพียงแค่ใส่ชุดสุภาพนะคะหรือถ้าใครติดขัดเรื่องของเสื้อผ้าจริง
อาจจะมีเหตุขัดข้องเตรียมไม่ทันหรืออะไรก็แล้วแต่
แต่ว่ามีใจตั้งใจที่อยากจะไปถวายสักการะพระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์เนี่ยไม่ต้องกังวลไปนะคะเพราะว่าที่นั่น
มีเสื้อผ้าชุดสุภาพเอาไว้ให้ยืมเปลี่ยนได้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายด้วย
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ
สถานีตำรวจนครบาลชนะสงคราม ร่วมกับบริษัทออร์แกไนเซอร์ เปิดบูธจุดเปลี่ยนชุดดำสุภาพฟรี
บริเวณท้องสนามหลวง เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่แต่งกายไม่ถูกต้อง
ให้สามารถเข้าถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เบื้องหน้าพระบรมโกศ ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ในพระบรมมหาราชวัง
ตามที่ทุกคนตั้งใจไว้ ทั้งบริการกางเกงสแล็กเสื้อคอปก
รองเท้าหุ้มส้นสีดำสำหรับผู้ชาย และผู้หญิงมีผ้าถุง ซึ่งมี
ประชาชนมายืมใช้บริการมากที่สุด
รวมถึงเสื้อแขนสั้นและเสื้อแขนยาวสีดำ
โดยผู้มายืมเพียงนำบัตรประชาชนมายื่น
และนำกลับมาแลกคืนเมื่อเข้าถวายสักการะเสร็จสิ้นแล้ว
เพียงวันนี้ก็มีผู้มาใช้บริการแล้วกว่า หนึ่งร้อย คน
เราหาเสื้อผ้า มาช่วยกันนะครับ
เป็นเสื้อผ้าที่ถูกต้องแล้วก็เรียบร้อยนะครับให้ ประชาชนที่มา ในบริเวณ
เปลี่ยนเข้าไปด้านในได้นะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยมาแล้วก็ยังเสื้อผ้ายังไม่ไม่ถูกต้องตามที่กำหนดไว้
สำหรับวันนี้ที่เรานำมาก็จะมีกระโปรง
เป็นกระโปรงเป็นผ้าถุงนะครับมีจำนวนเยอะ ครับ
ซื้อมาใหม่เลย แล้วก็มีผู้บริจาค มาร่วมกันนะครับ
แล้วก็มีเสื้อปกเสื้อคอปกผู้ชาย ครับโปโล
ครอบครัวเตชะพันธุกุลมายืนต่อแถวเข้าถวายสักการะนานสามชั่วโมง
แต่เจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้เข้าไปภายในพระบรมมหาราชวังได้

ทำให้เขารู้สึกดีใจและขอขอบคุณบริการนี้
ที่ทำให้ความตั้งใจของเขาและครอบครัวเป็นจริง
บอกว่ากางเกงไม่ไม่สุภาพนะฮะขอเป็นสีดำ
พอเป็นสีดำก็เลยต้องมาใช้บริการของทางทางศูนย์บริการอันนี้นะครับ

ทำให้แฟนได้สามารถเข้าไปกราบพระบรมศพได้อะค่ะ

ไม่งั้นก็มาถึง สามสี่ ชั่วโมงก็เสียเวลาไม่ได้เข้าไปด้วยอะค่ะ
ได้เปลี่ยนกางเกงก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ
จุดเปลี่ยนชุดดำสุภาพฟรีตั้งอยู่บริเวณประตูวิเศษชัยศรีฝั่งท้องสนามหลวง
จะเปิดให้บริการประชาชนไปจนถึงวันที่ สี่ พฤศจิกายนนี้
เพื่อให้ประสบกนิกรไทยได้สมหวังที่จะมีโอกาสได้เข้าไปถวายสักการะ
บุคคลที่พวกเขารักและเทิดทูลสุดหัวใจ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
นอกจากเรื่องของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายแล้วนะคะ
เรื่องของการให้ยืมรองเท้าสุภาพสีดำก็มีบริการให้ยืมเหมือนกันนะคะ

อย่างผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัทนันยางจำกัดนะคะ
ก็มีการนำรองเท้ากว่าพันคู่
คือเมื่อวานนี้เนี่ยเปิดให้ทดลองยืมแล้ว
ส่วนวันนี้เนี่ยนะคะก็เปิดให้บริการเต็มรูปแบบ
แต่ก็อยากให้ประชาชนที่ยืมรองเท้า
แล้วก็ใส่เข้าไปด้านในพระบรมมหาราชวัง

เพื่อเป็นการส่งต่อให้คนอื่นได้ใช้ด้วยนะคะ